เอาอีกหนึ่งเรื่องราวที่ถูกแชร์สนั่นในโลกโซเชียลค่ะ
บัณฑิตใหม่เพิ่งจบนะคะ
โพสต์รูปหมู่รับปริญญาในรุ่น

รูปหมู่คือเรียนกันยังไงเหลือทั้งรุ่นสองคน
คุณต้องดูชื่อรูปเขาคืออะไร
เลนพี่กว้างหรือผมอ้างว้างไปเอง

คือที่เห็นข้างหน้านี่ไม่ใช่นักเรียนนะคะ

แต่บัณฑิตใหม่คือสองคนที่อยู่ข้างหลัง
นี่คือมหาวิทยาลัยราชพัฒนครราชศรีมา

สาขาวิชาการจัดการอุตสาหกรรมรุ่น สิบเก้า
ภาคกศปชค่ะ
โพสต์นี้ยังถูกเสริมอย่างที่คุณทัศนัยบอกอะด้วยแคปชั่นประกอบคำว่า
แบบนี้ป่ะสุดในรุ่น เลนส์พี่กว้างหรือผมอ้างว้างไปเองแฮชแท็กอะไร
อีกแฮชแท็กหนึ่งเป่ายิงฉุบแย่งประธานรุ่นปะล่ะ

คือสลับกันก็ได้มั้งว่าเป่ายิงฉุบหรอกสลับกันคนละเดือนก็ได้จ้ะ นะ ครับ
คือทีมข่าวนะคะก็เลยสอบถามไปว่าเอ๊ะทำไมมันเกิดอะไรกันขึ้นน่ะ
คนกดไลค์ไปตั้งหมื่นสองพันคนแชร์ออกไปกว่าแปดพันครั้ง
เขาเล่าให้ฟังบอกว่าทั้งรุ่นของเขาเนี่ยเข้ามามีทั้งหมดสิบห้าคน
เรียนไปเรื่อยจนถึงปีสามเอ้าจากสิบห้าเหลือแค่สอง
ความรู้สึกตอนแรกที่รู้ว่าเหลือกันสองคนเนี่ยก็เหงานิดนึงเหมือนกันนะก็เหงา
คือมีอาจารย์แนะนำส่วนตัวคนละคนตัวต่อตัวกันไปเลย
เขาก็เลยบอกว่าเออมันก็โอเคแหละอาจารย์ให้คำแนะนำเขาดีมาก
บอกว่าอดทนนะอดทนเถอะจะได้เรียนจบ
เขาก็อดทนจนเรียนจบกันมาทั้งหมดสองคน
สาขาวิชาการจัดการอุตสาหกรรมใช่ไหม

คือทั้งรุ่นมีแค่สิบห้าคนมันอาจจะเป็นสายที่คนไม่สนใจหรือเปล่า
หรืออาจจะยากหรืออาจจะรู้สึกว่าบางคนอาจจะเรียนไม่ไหวหรืออะไรแบบนี้ก็
ก็ยินดีด้วยกับทั้งสองคนที่เรียนจบนะคะ
ที่อดทนแล้วก็เรียนจบได้ใบปริญญามาได้ส่วน
อีกสิบสามคนเอ๊ะสิบสามเออสิบสามคนที่เหลือก็คิดว่าคงจะไปเรียนคณะอื่นแล้วแหละ
ตรงกับตัวเองมากกว่านะครับ